ดารามอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมค่ะ
ก็เป็นงานพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพคืนสุดท้าย
ของอดีตนักแสดงและนักแต่งเพลงชื่อดัง
คุณอาปิยะตระกูลราชนั่นเองค่ะ
สำหรับบรรยากาศภายในงานก็ยังมีครอบครัว
คอยต้อนรับแขกตลอดทั้งงานนะคะ

วงการลูกทุ่งวงการเขียนเพลงและวงการมวยค่ะ
เดินทางมาร่วมไว้อาลัยในการจากไป
ของคุณอาปิยะตระกูลราชครั้งสุดท้าย
ซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาถือว่าเป็นคืนที่สาม
ของการจัดงานหรือว่าคืนสุดท้าย
ของการสวดพระอภิษฐรรมศพค่ะ
ภายในงานค่ะมีการจัดตั้งรูปถ่าย
ของคุณอาปิยะตระกูลราชในสมัยที่ยังเป็นนุ่มนะคะ
มีการถ่ายภาพขึ้นปกหนังสือ
เอามาจัดแสดงให้แฟนได้ระลึกถึงด้วยค่ะ
ซึ่งก่อนเริ่มพิธีสวดพระอภิษฐรรมก็มีการแสดงหน้าศพ
ค่ำคืนที่ผ่านมาเป็นการแสดงชุดรามเกียรติ์
ตอนพระรามข้ามสมุทรและตอนยกรบค่ะ
จากศูนย์ศิลปะวัฒนธรรมครูชูชีพ
โดยความหมายก็เพื่อนำดวงวิญญาณของผู้วายชนนั้น

ส่วนตอนยกรบค่ะมีความหมายเปรียบเสมือนพระราม
เป็นยาดีที่คอยรักษาโรคร้ายให้หายจากการเจ็บป่วยนั่นเองค่ะ
ทางด้านคุณปิ๋มชะนันชนภรรยาของคุณเป้าสายันสัญญานะคะ
ซึ่งคุณเป้าเองเนี่ยสมัยที่มีชีวิตเขาเป็นเพื่อนสนิทกันกับคุณอานั่นเองค่ะ

ได้เปิดเผยกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐถึงความผูกพันกับครอบครัวตระกูลราช
ว่าตัวเขานั้นแล้วก็ครอบครัวรู้สึกเสียใจเป็นอย่างยิ่งกับการสูญเสียในครั้งนี้ค่ะ
แล้วก็บอกว่าพี่ปิยะนี่นะคะหรือว่าคุณอาปิยะเปรียบเสมือนพี่ชายคนหนึ่งของพี่ปิ๋มเหมือนกัน
ชื่นชมพี่ปิยะว่าเป็นคนที่น่ารักเห็นพูดน้อยเงียบ
แต่ว่าแสดงได้บ่อยเลยนะคะในเรื่องของการมีน้ำใจ
สุดท้ายค่ะก็ขอให้คุณงามความดีบุญใดก็แล้วแต่ที่คุณอาปิยะเคยได้ทำ
ให้มีความสุขที่สุดให้สู่สุขติสัมปรายภพค่ะ
ก็รู้สึกเสียใจอย่างยิ่งเลยนะคะสุดท้ายก็ขอให้พี่ ปิยะตระกูลราชนะคะ ในคุณงามความดีได้ทำบุญกัน บุญที่พี่ได้ทำมา ก็ขอ ส่งบุญนี้ทุกๆบุญให้พี่ ปิยะได้ มีความสุขสู่สุคติสัมปรายภพด้วยค่ะ
ซึ่งในวันนี้ค่ะคุณผู้ชมเวลาประมาณบ่ายสามโมงสามสิบเก้านาที
เดี๋ยวทางครอบครัวจะมีการจัดพิธีประชุมเพลิงร่างของคุณอาปิยะนะคะ
บันเทิงไทยรัฐขอแสดงความเสียใจแล้วก็เป็นกำลังใจกับครอบครัวด้วยค่ะ